ว่าถ้าฝนตกถนนลื่นน่ะอันนี้เรารู้กันอยู่แล้ว มันไม่ใช่แค่ลื่นอย่างเดียวบางทีเนี่ยนะครับสองข้างทางมันอาจจะมีอะไรตกลงมาด้วยไง อ๋อ ครับ ค่ะ
นี่ไงครับคุณผู้ชมนี่ไงดอมน้ำแข็ง เนี่ยครับขับมาดีๆครับขับมาดีๆแล้วก็ โอ้
คือลื่นอะหนึ่ง ลื่นอะหนึ่งเข้าโค้งมา ครับ

แบบนี้เรา ก็ต้องระวังนะ รถทีม้ งานที่ขับ มาฝนมันตก ครับโอ แม่ ฝนตกตก

ใครขี่มอเตอร์ไซค์บิดที่เบานิดนึงนะครับมันจะได้ปลอดภัย
คุณผู้ชมครับเคราะห์ดีนะครับไม่มีรถสวนมา
ก็เลยไม่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
รถเจ้าของกล้องก็ลงไปช่วยคนที่ติดอยู่ในรถนะฮะ
แล้วมีข้อความบอกว่าใจหายใจคว่ำหมดเลย
ฮะมีลูกด้วยลูกน้อยหนึ่งเดือน
ไม่เป็นอะไรครับเคราะห์ดีไม่เป็นอะไรนะฮะ
เอาไปอุทาหรณ์นะครับเขาก็เลยเอาคลิปนี้มาฝาก
ในช่วงหน้าฝนนี้ขอให้คุณผู้ชมขับขี่ปลอดภัยครับ